คราวนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรื่องดีกันหน่อย

เพราะว่ารอบนี้นะ ใช่ คนที่นั่งคือคนดวงดีเนี่ย
คือคือรอบนี้ลอตเตอรี่เหลือเหลืออยู่ประมาณเกือบสองร้อยชุด
ไม่ได้ขายออกไงแล้วใครจะรู้ล่ะ
ว่าไอ้สองร้อยชุดนั้นมีถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไปสามสิบล้าน
ป้าแก้วเป็นแม่ค้าขายสลากนะคุณ

และไอ้รางวัลที่หนึ่งที่เป็นชุดห้าใบมันขายไม่ออก
เลยต้องเก็บไว้สุดท้ายเฮงเหลือเกิน
ถูกต้องแล้วนี่ดูสิคะญาติเยอะไปหมดเลยค่ะ

ผมสืบสกุลนะ ผมเป็นญาติป้าแก้วไหมฮะ
เพราะว่าป้าแก้วเนี่ยเขาชื่อว่าคุณรุ่งทิพย์แสนจันดีนะคะ
นี่ถูกรางวัลรางวัลที่หนึ่งไปห้าใบสามสิบล้าน
ป้าแก้วเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านเนี่ยป้าอยู่หลายจังหวัด
เลยแล้วก็มีแผงลอตเตอรี่เนี่ยทั้งที่ยโสธรทั้งที่ร้อยเอ็ด
ทั้งที่มหาสารคามแล้วก็ที่อุดร
เมื่อวานคือวันที่หนึ่งไปขายลอตเตอรี่อยู่ใกล้ตลาดน้องแคนที่ร้อยเอ็ด

ก็ไปเช่าหน้าร้านขายนะไปเปิดแผงขายนะฮะ

เพราะว่าป้าแก้วบอกว่าลอตเตอรี่มันเหลือเหลือเยอะ

งวดนี้ขายไม่ดีเลยทำไงดีเนี่ยก็ต้องทำใจ
ใช่แล้วรอบนี้ป้าแก้วบอกว่าป้าแก้วไม่เชียร์
ให้ลูกค้ามาซื้อลอตเตอรี่เหมือนกับงวดที่ผ่านมาไงคะครับ
นี่แหละท้ายที่สุดเนี่ยพอมารู้ว่าถูกรางวัลก็ ดีใจมากเลยนะ
แต่เรื่องที่สำคัญที่พระแก้วเปิดเผยนะ
เพราะป้าแก้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะฮะที่โรงพัก
และทีนี้ป้าแก้วก็ใจดีใจดีนะคุณถูกตั้งสามสิบล้าน

มอบเงินให้กับตำรวจและประชาชนที่อยู่ในโรงพัก
คนละ หนึ่งพัน บาท นี่ แจกจ่ายเอาไปใช้สอยกัน ถูก ต้อง

แต่เรื่องที่ผมจะบอกคุณผู้ชม
ว่าทำไมป้าแก้วถึงถูกลอตเตอรี่สามสิบล้านเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะปกติแล้วในทุกงวดจะมีลูกค้าประจำเจ้าหนึ่งเลย
จะต้องโทรมาบอกป้าแก้วเลยในทุกงวดเลยนะ
บอกให้เก็บลอตเตอรี่สามศูนย์เจ็ดไว้ให้

งวดที่แล้วก็ให้ป้าแก้วเก็บไว้ให้งวดก่อนหน้านั้นก็เก็บหน่อยนะ
ป้าแก้วนะสามศูนย์เจ็ดเดี๋ยวจะมาเอาเดี๋ยวจะมาเอา
แต่ปรากฏว่างวดนี้นะฮะลูกค้าเงียบไป
แก้วก็เลยโทรไปหาลูกค้าบอกว่านี่ยังจะให้เก็บสามศูนย์เจ็ดไว้อีกไหม
มีนะที่แผงมีห้าใบเอาไหม

แต่ปรากฏว่าลูกค้าบอกป้าแก้วบอกว่าเอองวดนี้ยังไม่ซื้อดีกว่า
คุณดวงมันก็เลยมาตกที่ป้าแก้ว
คุณแล้วรู้ไหมว่าป้าแก้วฝันด้วย
ป้าแก้วเขาฝันว่าเขาเห็นตึกใหญ่โตสีทองอร่าม
ป้าแก้วบอกว่าไม่คิดเลยว่าจะมาถูกรางวัลแบบนี้
ดวงมาตกที่ป้าแก้วจริงนะฮะ
เพราะว่าจริงแล้วถ้าลูกค้าที่สั่งจองสามศูนย์เจ็ดทุกงวด
และงวดนี้เอาไปดวงจะไปตกที่ลูกค้า
ไหว้บ่อยเคยขอเองด้วยซ้ำ

ก็ยังนับถือเจ้าพ่อมเหศักดิ์หลักเมือง
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งป้าแก้วเนี่ยก็
กระตันยูและนับถือคนในบ้าน
พระในบ้านก็คือแม่ นะฮะป้าแก้วเนี่ยกลับไปกราบและล้างเท้าคุณแม่ ค่ะ
โดยเอาน้ำที่ล้างเท้าคุณแม่มาไว้ที่บ้านพักเอามาเก็บไว้
มาพรมหัวมาอาบตัวคุณเขาบอกว่าเป็นพรที่ประเสริฐที่สุด
คือพรจากแม่จาก พ่อ ถูกต้องค่ะจริงๆที่ผ่านมาป้าแก้วก็เคยถูกแหละ
รางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเลขวันเลขท้ายนั่นแหละ
เพราะว่ามันขายออกไม่หมดไงแต่ว่างวดนี้ถูกเยอะสุดนะคะ
ป้าแก้วครับ คุณสืบสกุลคุณผู้ชมไปกันต่อค่ะ
ไปที่กำแพงเพชรหน่อยนะคะที่กำแพงเพชรเนี่ยนะคะ
ก็มีคนถูกรางวัลเยอะเหมือนกันอย่างนางแสงดาวหิรันธนาพงศ์
ซึ่งก็รับโชคแบบไม่รู้ตัวเลยถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
ได้เงินแสนนึงก็ดีใจมากนะคะครับอีกคนนึงค่ะอีกคนนึงคือ
นายอาเดียวเมืองช้างเป็นร่างทรงวัยสี่สิบเอ็ดปี
คนนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมดิฉันเคยอ่านข่าวที่เขาถูก
พอเป็นข่าวดังปั๊บเนี่ยนะคะนายอาเดียวก็ถูกลอตเตอรี่ติดกัน
สามอันนี้สามงวดแล้วนะคือเขาถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว
ยี่สิบสี่ใบอุ้ยสามตัวยี่สิบสี่ใบก็ เยอะแล้ว
ได้ไปแสนกว่าบาทอีกคนนึงค่ะคือนางสาวทานตะวันมายูนอายุสี่สิบเอ็ดปี
อันนี้ก็ขายลอตเตอรี่อยู่ที่ตลาดอยู่ที่อำเภอทรายทองวัฒนานะคะ
ก็ถูกเลขท้ายสองตัวเนี่ยสิบใบก็ได้เงินรางวัลสองหมื่น
ซึ่งเธอบอกว่าได้เลขนี้มาจากเลขนำโชคคือทะเบียนรถของเธอ
นี่ก็ได้รางวัลไปอีกคนนึงค่ะนางสาวกัญจนาสุวรรณประทีป
ก็ถูกเลขท้ายสองตัวแปดใบ อะก็คูณ สองพัน ไปเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ซื้อตามเลขทะเบียนรถคันที่ขับไปทำบุญที่วัดห้วยด้วน
แล้วก็ได้กำไรข้อมือมาบูชาด้วยอันนี้ก็โชว์ลอตเตอรี่ให้ดูนะคะ
ทีนี้ คุณผู้ชมพาไปดูจากกำแพงเพชรแล้วเนี่ยพาไปที่ นครปฐมหน่อยค่ะ อันนี้ คืออะไรคะพี่ในมือ
ที่วัดสว่างอารมณ์นะคะนายกฤษดาจุกมาโดนอายุสี่สิบหกปีเนี่ย
เขาขายอุปกรณ์หล่อพระนี่ก็ดวงดีค่ะ
ถูกเลขท้ายสองตัวเนี่ยสามสิบใบโอ้ก็ได้ไปหกหมื่นบาท
เล่าให้ฟังนะบอกว่าก่อนหน้านี้แวะมากระซิบขอพรกับกุมารทองน้องก้าว
หรือว่ากุมารทองเลิฟนี่แหละ แล้วก็เสี่ยงเซียมซีไง ที่ที่ถืออยู่ใน มือนี้
ได้เลขเก้าได้เลขเจ็ดไงก็เลยไปหาซื้อเก้าเจ็ดเลย
ทีนี้ได้มาสามสิบใบก็ถูกรางวัลสมใจนะคะ
แล้วคุณจำเลขเก้าเจ็ดได้ไหมฮะเพราะว่าบอกว่าหลายคนเนี่ย
รวยจากการดูข่าวนะ จำข่าวนี้ได้ไหม ใช่ รถที่ตกน้ำใช่ไหม
รถที่จมน้ำไปเจ็ดชั่วโมงทำให้ผู้หญิงคนนึงเฉียดตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบห้า มกราคมนะฮะตกคลองที่องครักษ์จังหวัดนครนายก
แล้วเธอใช้แค่ช่องที่มีโพรงอากาศนิดเดียวในการหายใจเข้าไปเจ็ดชั่วโมง
มีคนมาช่วยรอดตายและทะเบียนรถของเธอมาลงท้ายเก้า
ใช่ค่ะแต่ตัวเธอไม่ได้ซื้อไงก็ดีใจแล้วว่าคนอื่นถูกรางวัลกันทั้งหมดเลยนะ
หลายคนที่ย้อนกลับไปดูข่าวบอกข่าวนี้นี่นะ